แต่บอกก่อนว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแค่เกือบไปเท่านั้นเองนะคะ ดูคลิปกันค่ะ
เนี่ยนะคะมีรถพ่วงสองคัน คือเขาจอดรอเพื่อที่จะยูเทิร์นแล้วก็มีรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาจะยูเทิร์นเหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะเป็นคนขี่แล้วพาเด็กมาด้วย ในช่วงที่

เคสนี้ถือว่ายังโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตต้องขอบคุณรถกระบะสีดำคันนี้นะคะ
ซึ่งเขาต้องขอบคุณรถคันนี้เพราะในช่วงที่เกิดเหตุการณ์พอชนปุ๊บเขาบีบแตร่เลย
บีบแตรเสียงดังให้คนขับรถพ่วงเนี่ยได้ยิน จะได้หยุดรถทัน ส่งสัญญาณบอก
คือไม่อย่างนั้นนะทับไปเลยนะคุณอาจจะเกิดการสูญเสียมากกว่านี้นะคะ
ต้องขอบคุณรถกระบะคันสีดำนี้จริงนะคะ
เขาบอกว่าการที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ไม่ได้ต้องการหาคนผิด
แค่อยากจะเป็นการเตือนให้ทุกคนได้เห็นอันตรายเวลาที่ขี่รถจักรยานยนต์
และสองคนนี้เขาไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะคุณ

ออกไปใกล้บ้านออกไปตลาดออกไปซื้อของ
ออกไปเซเว่นออกไปไหนก็ตามที่เห็นว่าใกล้ในสวมหมวกด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังคลิปนี้เจ้าของคลิปนี้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมาประมาณบ่ายสามสี่สิบห้านาที
หน้าโรงพยาบาลดอนตูมจังหวัดนครปฐมค่ะ
เด็กที่โดยสารมากับรถจักรยานยนต์คันนี้
คือล้มลงไปก็มีแผลถลอกเล็กน้อยนะคะ
ซึ่งเจ้าของคลิปบอกว่าคู่กรณีตกลงกันเรียบร้อยแล้ว

ต้องการให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์เท่านั้นเองค่ะ